นกที่ตื่นเช้าคือนกที่จะได้เลขก่อนใครเพื่อน
ได้หนอนตัวใหญ่นี่ไปเปลี่ยนเขา
เพราะวันนี้เรามีเลขมาให้แต่เช้าเลย
ไปดูพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำคุณผู้ชมที่จังหวัดอ่างทอง
วัดราชสกุณาตะบนไผ่จำศีลครับอำเภอวิเศษชายชาญ
ชาวบ้านไปกันเยอะเลยครับไปร่วมพิธีนี้
เขาอันเชิญแม่ตะเคียนคู่สองพี่น้อง
ต้นหนึ่งยาวสิบสองเมตรอีกต้นหนึ่งเก้าเมตรครับอยู่ริมตลิ่งหน้าวัด
อันเชิญมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยที่ศรัทธานะได้มากราบไหว้นี่
เขามีพิธีมีวงกลองยาวกันมีนางรำกันมารำอันเชิญแม่ตะเคียนกัน
คักเลยคุณผู้ชมพอได้เวลามงคลเลิก
ก็จุดประทัดกลองยาวบันเลงกันครับ
มีพระมาสวดมนต์เอาเลิกชาวบ้านวิ่งกรูเลยฮะ
นี่ฮะจังหวะนี้ใครมีมือถือยกขึ้นมาถ่าย
ยกขึ้นมาถ่ายกลัวจะลืมเป็น เลขปลายประทัดอันนั้นน่ะ
มือถือพี่ท่านนี้บังด้วยบังสองตัวล่างด้วย
ผมบอกให้แล้วกันเป็นสองหนึ่งนะข้างล่าง
แต่ละคนเห็นเลขแล้วถ่ายรูปแล้วแชร์สิครับรออะไร
แชร์ให้คนที่ไม่ได้มาได้ดูกันฮะว่าเขาเจอเลขอะไรกัน
บางคนนี่ไปส่องอะไรเลขขันน้ำมนต์นะ
อันนี้นี่นี่ ที่ใช้ในพิธีนี้โอ้ดูยากจัง
แล้วแต่สายตาแต่ละคนแล้วกันแต่ผมไม่เห็นอะไรเลยนะ
บางคนไปส่องเลขทะเบียนคืองานนี้คุณผู้ชมฮะ
ส่องได้ทุกอย่างแหละ รถเทรลเลอร์ที่ใช้ยกแม่ตะเคียนทั้งสองต้น อ่า
ก็ส่องกัน นี่ ถามจริง นี่เลยนี่เลย
เลขหน้ามีศูนย์มารวมด้วยน่าสนใจน่าสนใจ
เท่านั้นไม่พอบางคนไปถูหาเลขเด็ดที่ต้นตะเคียน
นี่ฮะแล้วก็เอามือถือถ่ายกันไว้
ส่วนแม่ตะเคียนอีกต้นที่ยืนต้นอยู่หน้าวัด
คุณผู้ชมชื่อว่าสุวรรณทิพย์อักษรครับ
ปรากฏว่าเคยไปเข้าฝันชาวบ้านและพระลูกวัดนะ

จนถูกรางวัลมาแล้วถึงสามงวดแต่
เขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเข้าฝันไปแล้วเห็นอะไร

และไม่ได้บอกด้วยนะว่าชาวบ้านหรือว่าพระลูกวัดที่ถูกรางวัล
ชาวบ้านเลยนำละครชาตรีพร้อมกับเครื่องเส้นสังเวย
มาแก้บนกันอย่างต่อเนื่องครับ

ไปที่ตราดครับที่ตราดมีแม่ตะเคียนแก่งนางสิทธิ์
สามต้นอยู่ที่วัดตางามตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่

เพราะเชื่อกันว่าให้โชคมาหลายงวดติดต่อกันแล้ว

คุณยายเกอายุเจ็ดสิบสองปี

เพราะว่าตกค่ำเนี่ยจะมีคนเข้ามาทาแป้ง
หรือว่าบนบานสองเลขกันทุกงวดเลย

ยายเกกับหลานพอทำความสะอาดแล้วก็มาหาเลขเด็ดกันบ้าง
เอาแป้งมาทาถูทาถูแบบนี้
แป้งที่เหลือจากการทาตัวยายเกนะก็เอามาทาถูทาถู
หลานยายเกชี้ให้ดูเลขบนต้นตะเคียน

มันมีรอยนี่มันมีรอยดอมนี่แม่

โอ้โหพี่จินตนาการพี่ล้ำเลิศมาก